ตอนนี้นะคะก็มีการติดแฮชแท็กที่หลากหลาย
โดยเฉพาะติดแฮชแท็กเพื่อที่จะติดตามความคืบหน้า
ในการค้นหาทั้งสิบสามชีวิตในถ้ำหลวง
แต่เขาบอกว่ามันมีบางแฮชแท็กนี้นะคะใช้
ถ้าติดไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราอ่านแล้ว
หรือว่าเสิร์ชแล้วรู้สึกว่ามันหดหูใจ

แท็กใกล้แล้วแต่ยังไม่เจอ
อันนี้เวลาเราติดแฮชแท็กไปแล้วเรารู้สึกว่ายังไม่เจอสักที

เขาก็เลยบอกว่าอยากให้มีแฮชแท็กใหม่เป็นเคล็ด
เป็นเคล็ดขึ้นมาเลยบอกว่าวันนี้มีข่าวดี

เพื่อเป็นเคล็ดว่าจะมีข่าวดีนะคะ
แฟนเพจคาเท่หมีนะคะที่คอยอัปเดตความคืบหน้า
ในการช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตได้ได้โพสต์ข้อความบอกว่า
เราจะไม่ใส่แฮชแท็กยังไม่พบ
แฮชแท็กยังไม่พบเด็กหรือแฮชแท็กใกล้ละ

จะใช้คำว่าแฮชแท็กวันนี้จะมีข่าวดี
เพื่อเอาเคล็ดทุกทางส่งมอบกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่

ล่าสุดมีผู้โพสต์แสดงความคิดเห็น
ส่วนใหญ่สนับสนุนแฮชแท็กนี้นะคะ
ที่บอกว่าวันนี้จะมีข่าวดี
และมองว่าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน
ก็คือวันนี้เป็นวันดีของไทย
จะทำให้คนไทยทั้งประเทศมีความสุขใจ
ขณะที่นายมานะตรีระยาพิวัฒน์เป็นรองคณะบดี
ฝ่ายกิจการนักศึกษาคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ไม่ใช่เป็นเพียงวาระแห่งชาติ
แต่กลายเป็นวาระแห่งมนุษยชาติไปแล้ว
ถือเป็นเหตุการณ์ที่เรียงร้อยด้วยใจ
คนต่างถิ่นต่างภาษาต่างเผ่าพันธุ์
มาให้กำลังใจแก่ทีมหมูป่าอาคาเดมี่และครอบครัว
ตลอดจนเจ้าหน้าที่ทุกคน
หลังจากปฏิบัติการถ้ำหลวงเสร็จสิ้นลง
อยากให้มีคนหยิบเอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ร้อยเรียงเป็นแผ่นฟิล์มทำเป็นหนังดูบ้าง
จะได้เห็นถึงความร่วมมือร่วมใจของคนในสังคมค่ะ